อีกหนึ่งเหตุการณ์กันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะสัปเหร่อวัดดังเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
เจ้าหน้าที่เขาก็งัดประตูเข้าไปภายในห้องพังงะเลย
ในห้องเนี่ยไปเจอโรงศพที่มีสาวใหญ่อยู่ข้างในโรงที่สับปะเหร่อคนนี้
เขาเฝ้ามานานกว่าสิบปีแล้ว โอ้ คือนอนเฝ้าโรงศพมากว่าสิบปีแล้ว ครับ
ตัวเองเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องพักนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่
วัดโคสิตวิหารตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เจ้าหน้าที่ไปพบศพนายมังกรพมรมาศอายุ เจ็ดสิบสาม ปีเป็นสัปเหร่อ
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องตำรวจก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุคือบริเวณศาลาบำเพ็ญกุศลศพหลังเก่าทีนี้เข้าไปตรวจสอบพบว่าห้องโถงนะคะ
ขนาดใหญ่เนี่ย แล้วก็มีมีการกั้นไม้อัดทำเป็นห้องนอนของผู้ตาย
ก็เข้าไปดูในห้องผู้ตายเนี่ยก็เจออยู่ในสภาพนอนหงายอยู่
ไม่ได้สวมเสื้อสวมกางเกงขาสั้นแบบสามส่วน
ขณะที่ตามร่างกายก็ไม่ได้พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
ทีนี้ไปตรวจสอบอีกจุดหนึ่งในห้องนี่แหละ
ไปเจอพัดลมตั้งโต๊ะหนึ่งตัวเนี่ยนะคะเลยเนี่ยเนี่ย
แล้วก็มีโรงศพอันนี้วางอยู่นะคะมีรูปภาพ
มีชื่อของน่าจะเป็นผู้เสียชีวิตแล้วก็บอกว่าอายุในสี่สิบสี่ปีนะคะ
เป็นเพศหญิงนะคะเป็นเพศหญิงที่เสียชีวิตนะคะ
อายุสี่สิบสี่ปีรูปถ่ายเนี่ยวางอยู่หน้าโรงศพ
แล้วก็มีการปักทูบตะเกียงน้ำมันการ์ดมีเทียนไข
เหมือนกับเพิ่งจุดเอาไว้เนี่ยวางอยู่เลยอะเนี่ยค่ะ
วางอยู่แบบนี้นายวิโรธเป่าโพอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นมรรคทายกของวัดเนี่ยเขาบอกว่าคือตามังกรเนี่ย
นอนเฝ้าโรงศพนี้มานานก่อนที่เขาจะทำหน้าที่เป็นมรรคทายกในวัด
สาเหตุที่ที่ต้องทำแบบนี้นะคะเขาทราบมาว่าศพหญิงดังกล่าว
ศพหญิงที่อยู่ในโลงเนี่ยถูกฆาตกรรมมา
คดียังไม่สิ้นสุดญาติก็เลยนำมาฝากไว้ให้กับตามังกรให้ดูแล
นอกจากนี้ตามังกรนะคะก็เลยมีการสั่งเสียเอาไว้ด้วยบอกว่า
ถ้าตายไปเนี่ยนะให้เผาเลยไม่ต้องให้พระสวด
แล้วก็เอาอัฐิไปฝังไว้หลังเมนด้วยค่ะ แกได้สั่งเสียผมไว้ว่าประจำเลย
ก่อนที่จะขึ้นไปดับธาตุเก็บกระดูกทุกวัน แกบอกว่าถ้าแกเสียหรือตายหรือยังไง
ให้มาดูแกด้วยมาดูงั้นถ้าไม่ดูแกมันจะเน่าเหม็น
แกว่าอย่างนี้พูดหยอกแล้วกันไปแกว่าถ้าตายพระไม่ต้องสวด
แกว่าอย่างนี้ แกว่าอย่างนี้บอกให้ให้ให้สัปเหร่อเผาเลย
พอเผาเสร็จแล้วฝังไว้หลังเมน อ๋อเมื่อกี้มีกุมารทองแล้วก็มีรถเด็กเล่นด้วยนะคะ
อยู่ในที่เกิดเหตุ หลังเกิดเหตุชาวบ้านทราบข่าวก็รีบเข้ามาส่องหาเลขข้างโลงศพ ครับ
รวมถึงอายุของหญิงในโลง สี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็เลขอายุของผู้ตายที่ตายเสียชีวิตตอนอายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ
แล้วก็เลขวันตายก็คือวันที่สิบสี่นี่แหละนะคะ ก็นำเลขไปเสี่ยงโชคนะคะ อืม ใช่ครับ